คุณผู้ชมฮะมีการแชร์เรื่องราวนี้ลงในโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนหนึ่งเคืองเมีย
เมียเนี่ยหนีไป ผู้ชายคนนี้ก็เลยมาตามถึงที่บ้านของพ่อตา อ่าฮะ
ถามว่าพ่อตาเห็นเมียผมไหมเมียผมหนีมาที่นี่ไหม

ทีนี้พ่อตาบอกว่าเมียเมียเองเนี่ยไม่ได้มาที่นี่

มือหนึ่งอุ้มลูกน้อยวัยสองขวบ
มือหนึ่งจูงเด็กชายลูกอีกคนวัยห้าขวบ
เตะป้าบเด็กห้าขวบเขาให้ไปลงที่ลูกคุณ
ไปดูคลิปเหตุการณ์ความรุนแรงหน่อยฮะ

อ้าวเหลืองมึงเหลืองมึง เหลืองมึง ทำไมเนี่ย เนี่ย พ่อไปเข้าบ้านพอไม่ต้องคุยแล้วอะไรไม่รู้มามาหาเรื่องกันน่ะ
นี่แหละครับเหตุการณ์ที่เป็นคลิปเนี่ยนะฮะ
คือเป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจเหมือนกันนะคุณนะ
การทำร้ายร่างกายเด็กนะฮะเด็กวัยห้าขวบเอง
ถูกพ่อแท้ที่เมื่อกี้ยังจูงมือกันอยู่เลยนะครับ
เตะเข้าอย่างแรงจนตัวลอยเลยนะฮะสงสารสิครับ
คลิปนี้ป้าของเด็กถ่ายแล้วก็นำมาโพสต์
คือเป็นคนเอามาโพสต์ไว้นะฮะพร้อมกับระบุข้อความว่า
ช่วยกันแชร์เยอะหน่อยค่ะมีหน่วยงานไหนพอจะช่วยหลานได้ไหมคะ
หลานโดนพ่อแท้ทำร้ายตลอดเลย
ถามว่าคลิปนี้ใครเป็นคนถ่ายนี่ครับตาของเด็กหรือว่าพ่อตาของผู้ชายคนนี้
เป็นคนถ่ายไว้ก็คือนายประชุมเพชรเจริญอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะเป็นคนถ่าย
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับบอกว่าลูกเขยก็คือไอ้บังมัดเนี่ยนะฮะ
อยู่กินกับลูกสาวของเขามานานเก้าปีแล้ว อ่าฮะ
ส่วนผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ภรรยาของบังมัดนะอันนี้คือผู้เป็นป้านะฮะ
บอกว่าบังมัดกับลูกสาวอีกคนของเขาเนี่ยอยู่กินกันมาเก้าปีมีลูกด้วยกันสองคน
คนโตเมื่อกี้แหละที่โดนเตะไปเนี่ยอายุห้าขวบส่วนคนเล็กเนี่ยอายุสองขวบที่พ่อมันอุ้มมาเมื่อกี้นะฮะ
แต่ระยะหลังลูกสาวมาบ่นให้พ่อฟังบอกว่าทะเลาะกับสามีหรือเจ้าลูกเขยตัวเดียวของผมอยู่เป็นประจำ
โดยในวันเกิดเหตุ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนะครับลูกเขยเข้ามาที่บ้านมาตามหาเมียหรือว่ามาตามหาลูกสาวของผมเนี่ยแหละ ค่ะ
ซึ่งตัวผมเองก็บอกว่าไม่รู้ เพราะว่าลูกสาวเนี่ยไม่ได้กลับมาที่บ้าน ทีนี้ล่ะครับ ตัวลูกเขยเนี่ยไม่พอใจโอ้โหตะโกนโวยวายเสียงดังเลยนะฮะ
แล้วก็ตัวของพ่อตาก็บอกเอ้าถ้าไม่อยากเลี้ยงลูกไม่อยากเลี้ยงหลานของผมของฉันคงเรียกว่ากูนะ
ไม่อยากเลี้ยงหลานกูมาเดี๋ยวกูเลี้ยงเองนะพ่อตาบอกไปแบบนี้แต่ลูกเขยบอกว่า แล้วพ่อจะเลี้ยงลูกได้ดีอย่างผมหรือเปล่าล่ะ
จากนั้นก็ลากจูงลูกไปนะฮะคนโตเนี่ยถูกลากออกไปจากบ้านส่วนคนเล็กก็ถูกอุ้มไป
และอยู่ก็เตะลูกชายคนโตวัยห้าขวบอย่างแรงไปถึงสองครั้ง
ค่ะ ตัวพ่อตาบอกว่าสงสัยมันจะโมโหแล้วมันก็ไปลงที่เด็กไปลงที่ลูกเนี่ยนะฮะ

จากนั้นก็ผลักเด็กขึ้นรถเก๋งแล้วก็ขับออกไป

กลัวไม่รู้ชะตากรรมของหลานจะเป็นยังไง

ต้องไปอยู่กับพ่อไม่รู้ว่าจะโดนพ่อแท้ทำร้ายอีกหรือเปล่า
ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความกับตำรวจไว้แล้วนะฮะ
แต่ตำรวจบอกว่าให้ไปไกลเกลี่ยกัน

ไกลเกลี่ยกันไม่ได้ทีนี้ก็ต้องเอาคลิปออกมาโพสต์
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ล่าสุดป้าของเด็ก ได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าตอนนี้ทางน้องเขยหรือว่าผู้ก่อเหตุ
คือบังมัดได้ติดต่อเข้ามาแล้ว
แล้วก็จะเข้าไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสพคลองห้าแล้ว

เพื่อจะมาพูดคุยเจรจากลายเกลี่ยกันนะครับ
ส่วนน้องสาวของเธอที่เป็นแม่ของเด็กนั้นนะฮะ
ตอนนี้เองก็ยังติดต่อไม่ได้อยู่เลย นะครับ
ก็เลยฝากสื่อหน่อยบอกไปหน่อย
ถ้าเจอน้องของเธอหรือว่าน้องของเธอดูอยู่
ก็อยากจะบอกให้น้องเธอเนี่ยกลับมาหาลูกบ้างนะครับ

คือทางฝั่ง ญาติของพ่อเด็กญาติของบังมัดเนี่ย

จะนำไปเลี้ยงเองเพราะว่าทางฝั่งนั้นก็ห่วงหลานเหมือนกัน นะฮะ ใช่
ญาติทางฝั่งพ่อเด็กก็ห่วงหลานนะฮะ
แต่ว่าทีนี้ญาติทางฝั่งนี้ ก็ห่วงเหมือนกัน
ไม่อยากให้เด็กไม่อยากให้หลานไปอยู่ทางญาติฝั่งพ่อ
เพราะกลัวว่าจะได้รับอันตรายหรือไม่ก็ถูกทำร้ายอีก

ก็กลัวฮะอยากเอามาดูแลเอง
เพราะเชื่อว่าทางฝั่งของเราดูแลเองได้ดีกว่านะครับ
แต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอฮะเรื่องนี้ต้องมีความคืบหน้าห้าโมงเย็นเข้าไปที่โรงพัก

ใช่ค่ะ ใครจะเลี้ยงดูนะฮะแล้วก็ดูได้ดีหรือเปล่านะฮะ
แล้วอีกภาพเมื่อสักครู่ที่คุณเตะลูกคุณเนี่ย
กลายเป็นแผลเป็นปมในใจน้องนะเด็กห้าขวบอะค่ะ